ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่เริ่มต้นจากพ่อค่ะโพสต์เฟซบุ๊กตามหาลูกสาว
บอกลูกสาวหายตัวไปจากบ้านใครพบช่วยบอกหน่อย
เพราะว่าพ่อใจจะขาดอยู่แล้วนี่นะคะที่โพสต์เอาไว้ลูกจ๋าหนีพ่อไปไหน
สองวันหนึ่งคืนแล้วพ่อใจจะขาดตายแล้วฝากหน่อยถ้าเจอลูกสาวโทรหาผมด่วนเลยนะ
นี่นะคะบอกลูกสาวจะใส่เสื้อกันหนาวสีดำแขนยาวอย่างนี้ค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะ เรื่องมันกลับด้านนะไปไปมามาแม่เด็กบอกว่าลูกสาวหนีไปหา
เพราะพ่อทำอนาจารย์ค่ะเรื่องมันหักมุมเลย
ในเอนามสมมุตินะคะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแยกทางกับแม่ของเด็กมาหลายปี
ปัจจุบันมีภรรยาใหม่โพสต์ข้อความไปอะค่ะโอ้โหคนก็แชร์กันเยอะ
คนก็เป็นห่วงน้องนะคนก็ช่วยกันตามหา
แต่ต่อมานะคะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เวอร์ชั่นสองบายคิมก็โพสต์ภาพ
สนทนากับญาติฝั่งแม่เด็กค่ะโดยระบุว่าลูกสาวหนีออกจากบ้านมาอยู่ด้วย
เพราะว่าในเอมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศจนเด็กทนไม่ไหว
แล้วก็มีการแนบเนี่ยค่ะการคุยกันระหว่างในเอกับทางน้องอะนะคะ
ในเอที่เป็นพ่อเนี่ยนะกับทางลูกสาวอะนะ
สนทนาก็คือในเอส่งข้อความหาน้องบอกว่าเวลานอนอย่าใส่กรอน
ล็อกประตูนะจะเข้าไปนอนด้วย ประมาณแบบเนี้ย โอ้โห

ช่วยตัวเองส่งให้คนอื่นสุดท้ายเลยเลิก
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดคือเลิกเลยเลิกจริง
จากนั้นเธอไม่ได้เจอลูกสาวอีกเลยค่ะเพราะว่าในเอกีดกัน
ได้แต่โทรถามญาติที่อยู่ใกล้ว่าลูกสาวเป็นยังไงบ้าง
กุมภาพันธ์ลูกสาวแชทไปทางไลน์ค่ะ
บอกแม่ว่าถูกพ่ออนาจารย์ ถูกพ่อทำอนาจารย์มานานแล้ว
แล้วก็ย้ำว่าแม่เชื่อหนูนะหนูกลัวนี่นะคะ
แม่ก็บอกว่าให้ลูกสาวนั่งแท็กซี่หนีออกมา
คือสิบแปดกุมภาพันธ์นะคะนัดกับลูกสาว
กุมภาพันธ์ให้นั่งแท็กซี่หนีออกมาเลยนะ
แล้วไม่ต้องบอกพ่อนะให้มาหาแม่ที่บ้าน
ลูกสาวก็เลยหนีไปหาแม่ค่ะ แล้วเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ฟัง
ลูกสาวบอกแบบนี้นะคะ ลูกสาวบอกว่าถูกพ่อแท้ๆทำอนาจาร
ตั้งแต่เธออายุเก้าขวบ ตั้งแต่เก้าขวบ โอ้โห
เริ่มจากการเปิดหนังโป๊ให้ดู ลวนลาม ช่วยตัวเองให้ลูกดู อื้อฮือ
เอามือลูกไปช่วยสำเร็จความไคร่ แล้วก็สอนลูกว่าเป็นเรื่องปกติ
คิดว่าสิ่งที่พ่อทำคือการสอนจากพ่อดูสิคะเด็กเล่าให้ฟังแบบนี้
แล้วในเอสอนลูกว่า ไม่ให้ใส่เสื้อผ้านอนในห้องนะ
ถ้าใส่ห้ามใส่เสื้อและกางเกงชั้นใน หนักที่สุดคือทำอนาจารลูกนะคะอืม
ซึ่งพฤติกรรมที่ลูกเล่าให้แม่ฟังแม่บอกเลยว่าแม่รับไม่ได้
ลูกสาวไม่ขัดขืนก็เพราะว่าในเอขู่ ขู่
ถ้าบอกเรื่องนี้กับใครหรือหนีไปอยู่กับแม่นะ

แม่เลยบอกตกใจจริงค่ะ
อดีตสามีทำอนาจารย์กับลูกแบบนี้และ
แม่ก็ย้ำว่านี่คือพ่อลูกกันแท้นะคะ
แม่ย้ำว่านี่คือลูกสาวแท้นะคะ โอ้โหแม่เลยบอกว่าที่ผ่านมานะ
รวมแล้วลูกสาวถูกทำอนาจารย์มานานเจ็ดปี เจ็ดปีค่ะ ครับ
ตัวแม่บอกว่านึกย้อนไป ตอนสมัยยังอยู่ด้วยกัน
ในเอเคยเดินแก้ผ้าต่อหน้าเธอกับลูก
เธอก็ต่อว่าในเอนะในเอตอบกลับเธอว่า

อยากสอนลูกแบบฝรั่งโอ้โหข้ออ้างดูสิมันไม่ใช่นะคะ

แล้วก็สอนให้ช่วยตัวเอง
แล้วก็ช่วยช่วยพ่อเขาสำเร็จความไข้
แล้วก็มีการแบบคือตอนนั้นน้องยังเด็กมาก
เราก็ไม่รู้ไงคะว่าอันเนี้ยสิ่งเนี้ยมันคืออะไรที่แบบหนักหนักเลยก่อนที่จะมาหาแม่ก็คือว่าเอ่อ
พ่อเขาจะเข้าไปหาแล้วก็เวลาที่ลูกรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย

ก็มีช่วงเวลาที่เขาบอกว่าพ่ออย่าทำอย่างนี้หนูเป็นลูกอะไรอย่างนี้
เขาก็แบบเหมือนทะเลาะกัน
แล้วก็มีวันหนึ่งที่แบบว่าคือมันไม่ใช่วันเดียวอะค่ะ
มันเท่าที่ลูกเล่าให้ฟังมันก็หลายครั้งอะ
ทำไมไม่ใส่เสื้อผ้า เขาก็โวยวายแล้วก็บอกประมาณว่า
อย่ามายุ่งกับฉันฉันจะสอนลูกแบบนี้จะสอนลูกแบบฝรั่งอะไรประมาณนั้น
เขาก็ทำกันตกใจค่ะเพราะว่าเราไว้ใจ
เราคิดว่าเขารักลูกเพราะว่าดูเหมือนเขารักลูกมาก
เขาห่วงลูกมากเขาคิดแบบเหมือนกับว่าเป็นพ่อคนหนึ่งที่
พยายามทำให้แบบอนาคตลูกดีอะไรอย่างนี้ค่ะภายนอกไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้
แม่ของน้องบอกกับทีมข่าวว่าอาการของน้องล่าสุดยังเครียดมากนะคะ
เพราะน้องกลัวว่าจะไม่มีคนเชื่อตามที่น้องบอก
แต่ตอนนี้อาการก็เริ่มจะดีขึ้นเพราะว่าทุกคนให้กำลังใจ
ญาติญาติให้กำลังใจแล้วน้องก็ยืนยันว่า
จะไม่กลับไปอยู่กับพ่อแล้ว
ผู้กำกับสพคูคศจังหวัดปทุมธานีบอกว่า
หลังเกิดเรื่องเนี่ยค่ะทางตำรวจก็ได้ให้สหวิชาชีพ
พูดคุยกับเด็กหญิงผู้เสียหายนะคะแล้วก็คุยกับแม่เด็กด้วยนะคะ
แล้วก็ขอสารจังหวัดธัญบุรีออกหมายจับพ่อเด็กค่ะ
แจ้งข้อหากระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบแปดปี
ที่เป็นผู้สืบสันดารอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
ข้อหานี้นะคะโทษจำคุกนานสิบห้าปีนะคะ
จากการสอบปากคำเนี่ยค่ะตัวพ่อเด็กยังคงให้การปฏิเสธ
ก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรี
เมืองต้นคัดค้างการประกันตัวในชั้นสอบสวนนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยได้ข้อมูลมาว่าทางศาลให้ประกันตัวออกมา

ค่ะ แต่ว่าในฝ่ายของน้องเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขาก็มีหลักฐาน
หลายสิ่งหลายอย่างที่ให้คุณแม่เขาดูนะฮะ ค่ะ